คุณแม่เป็นอดีตสาวโรงงานเคยลื่นล้มแล้วก็ป่วยติดเตียง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสามปีนะลูกชายคอยดูแลแม่ตลอดเลย
แล้วเดือนที่แล้วค่ะลูกประสบอุบัติเหตุกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
แล้วชีวิตของแม่ลูกคู่นี้ใครจะต้องดูแลใคร
คนนึงติดเตียงคนนึงเป็นเจ้าชายนิทราแล้วดูกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดอุบัติเหตุกับลูกชายค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาทางตรงรถเก่งเลี้ยวมา
ตัดหน้าจังหวะที่กระชั้นชิดเนี่ยค่ะ โอ้โหแล้วตัวลอยเลยนะคุณเนี่ย
ใช่ตีรังกาแล้วฟาดอะคือจังหวะฟาดหมวกกันน็อกกระเด็นออกมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชีวิตของแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมิถุนาที่ผ่านมานะคะ
ตอนประมาณห้าทุ่มคนที่ประสบอุบัติเหตุคือลูกชายค่ะ
นายสุธานนท์ภูลศรีแล้วแม่เนี่ยคือนางสาววิไลวันก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ลูกกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วก็ชนกับรถคันหนึ่งแถวหน้าปั๊ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกทีนี้ลูกชายบาดเจ็บสาหัสเป็นเจ้าชายนิทรา
คิดดูสิตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ สิบสาม มิถุนาจนตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะ
อยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศรคดีก็ยังไม่คืบตำรวจบอกว่าอันนี้ประมาทร่วม
ถ้าเกิดคำว่าประมาทร่วมแปลว่าผิดทั้งคู่นะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไร
รอให้นายสุธานนท์เนี่ยดีขึ้นก่อนถึงจะมีการนัดมาสอบปากคำแต่ระหว่างนี้ค่ะ
แม่จะอยู่ยังไงล่ะเพราะว่าตัวคนเป็นแม่เองเนี่ย
เคยเป็นสาวโรงงานแล้วก็ลื่นล้มกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
สามปีที่ผ่านมาที่แม่นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะกลายเป็นว่าลูกชายอะ
เป็นคนหาเลี้ยงเป็นเสาหลักเพราะสามีของเธอก็เลิกรากันไปแล้ว
แล้วถามว่าตอนนี้ใครดูแลเธอเสื้อเขียวๆเนี่ยคือพี่สาวของนางสาววิไลวันนะคะ
เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นักข่าวของเราไปเห็นถึงบ้านค่ะ
แล้วก็รู้ว่าสภาพบ้านก็ไม่ได้กันฝนอะไรได้ ถ้าฝนตกหนักน้ำไหลเข้าบ้านแน่นอน ครับ
แล้วสิทธิ์ที่เธอใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นสิทธิ์ผู้ป่วยบัตรผู้พิการ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เคยมาเยี่ยมนะแล้วก็บอกว่าให้เธอเนี่ย
ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะได้ได้บัตรคนพิการมา
แต่จะไปยังไงอะสภาพติดเตียงอยู่แบบนี้ค่ะนี่ขนาดตอนเดือนที่แล้ว
สองเดือนที่แล้วนะให้กู้ภัยช่วยกันอุ้มขึ้นรถ
จะไปทำบัตรประชาชนใหม่ที่อำเภอก็ทุลักทุเลมากแล้วอะค่ะ
ลองฟังเสียงเธอหน่อยนะคะคุณแม่คนนี้ค่ะ
อีกคนนึงด้วย จ้ะก็ท้ออยู่ค่ะ อยากให้ลูกหาย ก็มีแต่พี่กับ ท้ออยู่ อยากให้ลูกหาย ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดลูกชายอยู่กับเราทำยังไง ก็ต้องอยู่อย่างนี้ค่ะจนกว่าจะจนกว่าจะตามกันไปนะคะก็อยู่กับพี่สาวเนี่ย คำถามนี้จี้ใจมากนะ
ถ้าเกิดลูกชายไม่อยู่กับเราจะทำยังไงคุณแม่ก็เสียงสั่นเลย
ก็คงต้องอยู่อย่างนี้ไม่งั้นก็ตามกันไปโอ้โหคุณผู้ชม
ซึ่งพี่สาวของคุณแม่วิไลวันเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้เรื่องของหลานชายยังไม่คืบเลย
คู่กรณีน่ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เคยมาเยี่ยม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ชีวิตทั้งน้องสาวและหลานก็ลำบากมากจริงนะคะ
ต้องเข้าไปดูแลครอบครัวนี้หน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ